ต่อกันที่คอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกของพี่หนุ่มกะลากันบ้าง
ต้องบอกว่าแฟนคลับรอคอยกันมานานมากมากจริง
นี่ถือว่าเป็นการสิ้นสุดการรอคอยแล้ว
โดยเฉพาะเจ้าของงานอย่างพี่หนุ่มกะลากับคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกในชีวิต
นี่ชื่อคอนเสิร์ตก็อิงมาจากเพลงของเขานี่แหละ

ซึ่งก่อนขึ้นเวทีไม่กี่ชั่วโมงเจ้าตัวก็มีโอกาสได้พูดคุยกับพี่แจ๊กกะรีน
ถึงเรื่องส่วนตัวส่วนตัวยังประเด็นทายาทให้ได้ทราบกันด้วย

ตอนนี้ผมคุยกันว่าเดี๋ยวผมจะไป คุยกับหมอ
แล้วก็จะให้เก็บเชื้อของผมไว้เลย
ถ้าชวดรอบนี้อีกนะผมว่าไม่ควรทำแล้ว
เพราะว่าอายุเยอะแล้วครับเยอะทั้งคู่ด้วยครับ
เจ็บตัวคือไม่อยากให้เขาทำแล้วเจ็บตัวอะไรอย่างนี้
ถ้าเกิดว่าหมดรอบนี้แล้วก็พักดีกว่า
ไม่ได้แล้วครับเพราะว่าที่ผ่านมาตั้งแต่แต่งงานมา
บนไปจนแบบถ้าแก้บนต้องขายบ้านแก้บนแล้วครับ โอ้โห

ยังไงก็เอาใจช่วยพี่หนุ่มเรื่องทายาทด้วยนะจ๊ะ
ส่วนบรรยากาศคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกที่ปิดทันเดอร์โดมเมืองทองธานี
บอกเลยนะว่าแฟนคลับได้รับความมันกันแบบทั่วหน้า
ซึ่งพี่หนุ่มเองได้ขนเอาซิงเกิลฮิตนะคะทั้งเพลง
บอกสักคำไม่มาก็คิดถึง
มันมากเลยนะคะคุณแต่ว่าเท่านี้ยังไม่พอ
พี่หนุ่มยังจัดเซอร์ไพรส์ให้คอเพลงด้วยแขกรับเชิญ
ทั้งแพทย์วงเคลียร์อีทวงฟลายและกวนแพ็คโฟร์
ซึ่งสร้างความประทับใจให้กับทุกคนได้แบบยิ่งใหญ่มาก
เห็นวงควายแล้วคุณทำท่าหน่อยสิเจอเจอเจอ มันไม่เหมือนไงคืออันนี้เขาเป็นตำนานของเพลงนี้เลยนะ
ชาวนากับงูเห่าถูกต้องไหมถ้ายังจำกันได้เนาะ